เขาบอกว่าโอ้โหวันนี้นี่กระแสมาหนาหูถึงขั้นหลายคน

ใช้คำว่าบอกลาแล้ว
ไม่เพราะว่าพอมันมีเหตุการณ์มาก่อนหน้านี้ว่า

การเมืองของเราจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่า มีคำนี้ออกมาอีก ใช่ บอกลาแล้วตอนแรกบอกเอ๊ะคือยังไงนะบอกลา
ว่าหลังจบประชุมคณะรัฐมนตรีบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชาไปบอกลาบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร
วงสุวรรณเรียบร้อยแล้วในการที่จะแยกทางกันเดินคือพลเอกประวิทธิ์
อยู่พลังประชารัฐพลเอกประยุทธ์จะไป รวมไทยสร้างชาติ
อันนี้คือกระแสข่าวที่ออกมานะคะซึ่งแน่นอนพอมันออกมาหนาหูแบบนี้
วันนี้วันอังคารประชุมคอรมอนักข่าวไปดักรอเลยเพราะว่า
ถามคำถามนี้มานานแล้วตั้งแต่ก่อนเอเป็กแต่ว่านายกบอกว่าเออ
ตอนนี้มันมีเรื่องเอเป็กให้ผ่านเอเป็กไปก่อนมาวันนี้ผ่านเอเป็กไปแล้ว
นายกตอบว่าไงรู้ไหมคะนักข่าวถามบอกว่าตกลง
พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติไม่อยู่กับพลังประชารัฐ
และไปบอกลาพลเอกประวิตรแล้วใช่ไหม พลเอกประยุทธ์ตอบได้น่าสนใจมาก
ว่า สั้นๆ ขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขก่อนแล้วกัน
แล้วเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไป มันแปลว่าอะไร ขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขก่อนแล้วกัน เอ๊ะบรรยากาศ ไหนนะ
แปลว่าหลังจากนี้จะไม่อยู่ในบรรยากาศความสุขเหรอ?
หรือยังไงคนก็เลยตีความไปเยอะอะค่ะ แต่อย่างที่บอกมันมีกระแสข่าวออกมาสองกระแสเนาะ
แรกสุดเลยก็คือที่เขาบอกว่าอ้าวพี่น้องทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงที่วินิจฉัยแปดปีนายก
แต่อีกกระแสนึงก็บอกว่าไม่มันคือยุทธวิธี
เขาจะแบบกระจายตัวออกไปรวมพลัง แล้วก็กลับมาแบบเหมือนขนกองทัพตัวเองกลับมา แล้วก็รวมกันสู้

เดี๋ยวสิ ไม่มีเพราะเดินไปเลยไง นี่ไง
มีจังหวะหนึ่งที่หยุดแบบมองผู้สื่อข่าว
เขาตอบประโยคเดียวเลยว่าขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขก่อนก็แล้วกัน
ส่วนพอไปถามพลเอกประวิทย์พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้

ไม่ได้เข้าเหมือนพลเอกประวิทย์ไปมีติดภารกิจที่กัมพูชา
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้เวลาถามมาพลเอกประวิทธิ
เมื่อก่อนหลังช่วงหลังเนี่ยไม่มีการตอบไม่รู้ไม่รู้แล้วนะ
แต่มีเรื่องนี้แหละที่พลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าไม่รู้

ทีนี้ก็มีคนถามเรื่องประเด็นยุบสภาเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็พูดกันมานานแล้วว่ามันจะยุบสภาไหมหรืออะไรยังไง

คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี

คุณจะยุบหรือไม่ยุบหรืออะไรก็แล้วแต่
ยังไงก็ตามมีนาคมก็หมดสมัยกันหมดแล้วอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ภูมิใจไทยโฟกัสก็คือ

อยากยุบยุบไปไม่อยากยุบก็ไม่ต้องยุบ

ผมขอโฟกัสเรื่องการเลือกตั้งดีกว่า

มีคนอยากจะแบบขยับขยายโยกย้ายเข้ามาเยอะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็จะเล็งคนที่เหมือนกับว่า

นโยบายเรื่องว่าพูดจริงทำได้

ให้ประชาชนได้รับรู้มากที่สุดว่าพัก
เราเนี่ยพูดแล้วทำ

มันไม่ได้อยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่อะไรหรอก

มีคะแนนนิยมดีคนชอบดี

นี่คุณอนุทินพูดมั่นใจขนาดนี้เลย
ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเรื่องกฎหมายลูกที่ยังไม่เสร็จอะ
กังวลไหมเพราะว่าตอนนี้ที่พักเล็กพักร่วมต่าง

สอสอจะโยกย้ายก็ยังตัดสินใจกันไม่ถูก
เพราะว่ากฎหมายลูกยังไม่เสร็จว่าจะเอายังไง

ผู้สมัครสร้างความนิยมตัวเองนี่แหละ

นโยบายของภูมิใจไทยคืออะไร

พูดแล้วทำเน้นเรื่องนี้ไป

ไม่มีปัญหาแน่นอนนี่

ผมมาพร้อมแล้วคนอื่นพร้อมหรือยัง

ปุณกันอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

นี่จริงหรือเปล่าเสียหนูตอบว่า

ทุกทีถามอะไรเนี่ยเสียหนูตอบหมด เลย

แต่ตอนนี้ให้ผู้บริหารพักแบ่งงานกันทำแล้ว

วิตเขาแยกกันแยกทางอะไร

ถ้าถ้าจำได้ตั้งแต่เรื่องวาระ

ก็มีการปฏิบัติงานแทนชั่วคราวใช่ป่ะคะ

พอกลับมาครบว่าอยู่ต่อได้

แต่คุยอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าบิ๊กป๊อกก็ไม่ได้เข้าไป
ทั้งที่ปกติเป็นสามพี่น้องคนสนิท
คุยกันแค่สองคนที่เขาบอกว่านักข่าวบอกคุยเคลียร์ใจ
แต่พอถามว่าเคลียร์ใจกันเหรออะไรกันเหรอ

จนกระทั่งมีกระแสข่าวว่าเขาจะแยกย้ายกัน

ขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขก่อนก็แล้วกัน
กับคำพูดที่บอกว่าอยากจะบอกว่าเลิกตีกันได้แล้ว

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย